ท่านผู้ชมครับมีเจ้าวาดวัดที่จังหวัดกาลสินรูปหนึ่งนะครับ
ท่านก็ได้โพสต์ข้อความลงในสังคมออนไลน์เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานชาย
หลานชายเนี่ยเรียนอยู่ที่มหาสรคามเป็นนักศึกษา กาฬสินธุ์มหาสารคามใกล้ๆกันนะครับ
โดยได้โพสต์ข้อความพร้อมกับเรื่องราวบอกว่า หลานชายเนี่ยคนนี้นะฮะ
ชื่อว่านายธีรพลหรือว่าแชมป์อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาชั้นปี สอง ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สพเมืองมหาสรคามหกนายบุกเข้าไปในห้องพัก
ใส่กุญแจมือรุมซ้อมทำร้ายร่างกาย จนบาดเจ็บนะครับแล้วก็พยายามจะบีบบังคับให้รับสารภาพว่าขายยาบ้า
ตำรวจตรวจค้นทั้งห้องไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายที่สุดแล้วก็บอกแค่ว่าจับผิดคน
บังคับให้เซ็นชื่อยินยอมว่าให้ตรวจค้น แล้วก็กลับไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โหพอคนเห็นข้อความเห็นภาพของชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย เกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
โดยเฉพาะกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าวันนั้น ชายหนุ่มคนนี้เขาทนการถูกซ้อมไม่ไหว
แล้วต้องยอมรับว่าค้ายาบ้าขึ้นมาเนี่ย กว่าจะสู้คดีหลุดคดีเนี่ย อืม
อนาคตเสียหายไปหมดแล้ว นะฮะ ผู้ที่โพสต์เผยแพร่เรื่องราวนี้เป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่กาฬสินธุ์นะฮะ ใช่
เพราะว่าผู้ชายที่ถูกตำรวจเข้าไปทำร้ายจนบาดเจ็บแบบนี้พยายามที่จะยัดเยียดเรื่องของการค้ายาบ้าเนี่ยเป็นหลานชายนะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับไปที่วัดโพชัยหลุบในที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
ไปคุยกับหลวงพ่อที่ได้โพสต์เรื่องราวนะครับ ก็คือพระครูวินัยทรวินัยทรชัยวัฒน์ญาณสังวโรเจ้าวาดวัดโพชัยหลุบในนะฮะ
ท่านได้เล่าว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าหลานชายคือน้องแชมป์จะมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่ผ่านมาเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่เล็กเป็นเด็กขยันเรียนช่วยเหลือพ่อแม่ช่วยเหลือพระถูสาราวัด โดยไม่ต้องบอกกล่าว
จึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับแชมป์เพราะถูกตำรวจทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายบุกเข้าไปในห้องของเขาโดยไม่มีหมายค้นรุมทำร้ายจนเด็กบาดเจ็บทั้งๆที่เด็กไม่มีทางสู้ บาดเจ็บแบบที่เรียกว่าแทบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ว่าเด็กคนนี้เขาไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว ปกติก็ ไปโรงเรียนวันไหนหยุดอย่างเงี้ยก็มาทำงานช่วยทางบ้าน
คือเป็นเด็กนิสัยดี ขยันทำงาน ถาม พ่อแม่เขาก็ เขาเป็นคนขยันตั้งแต่ต้นตระกูลแล้ว
เป็นคนขยันทำการทำงาน อยู่นี่ก็บวชอยู่นี่ก็ถูศาลา
เขาก็รู้จักทำเอาเองของเขา ก็เลยบอกว่าถ้าจะบอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนี่ก็คงจะ อาตมาก็
ขณะที่พระอีกรูปหนึ่งนะครับที่ก็รู้จักกับ แชมป์มาตั้งแต่เด็กนะฮะ
บอกว่าพอรู้เรื่องเนี่ยก็สอบถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งน้องแชมป์ก็เล่าให้ฟังว่าตำรวจบุกเข้ามาในห้อง มาถึงก็เอาเท้าเหยียบที่หน้า
จนบาดเจ็บที่ใบหน้าตาแดงเขียวช้ำแล้วก็ขู่ให้รับสารภาพว่าเขาค้ายาเสพติด ตอนนั้นตกใจมากคิดแค่ว่า
เป็นไปได้ยังไงเนื่องจากน้องชายไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นเด็กดีกระตันยูอยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กๆก่อนที่จะไปเรียนที่มหาสารคาม
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับน้องชายด้วย
ก็บอกว่าตอนที่ตำรวจบุกเข้ามานี่ก็คือว่าเอาเท้าเนี่ยมาเหยียบที่ใบหน้า
แล้วก็ขณะนั้นก็บังคับให้ ข่มขู่บังคับให้รับสารภาพว่าเป็นคนค้ายาบ้า
แต่ว่าคนบริสุทธิ์ที่เขาไม่ได้ค้ายาบ้าจริงๆแล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาบ้าจริงๆ
เขาก็ไม่ยอมไม่ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนค้ายาเพราะว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์
ก็มีการเห็นเขาก็น้องเขาก็บอกว่ามีการมีการข่มขู่มีแต่จะให้รับสารภาพลูกเดียวอย่างเดียว
จนสุดท้ายน้องเขาก็ต้องร้องขอชีวิตกับตำรวจว่าผมไม่ได้ทำจริงๆให้ไว้ชีวิตผมด้วย
จนกระทั่งต้องพูดพูดอย่างนั้น แล้วก็พอก่อนที่ตำรวจจะยอมปล่อยรู้สึกว่าจะมีการค้นห้องของน้อง
รู้เรื่องอะไรนี่ให้ยอมรับสารภาพเลย
ก็อยากให้ตำรวจนี่ใช้สติ ให้มากกว่านี้
ใช้ความรอบคอบในการทำงานมากกว่านี้

ยังแค่แบบทำร้ายร่างกายเล็กน้อย
แต่ถ้าเกิดว่า ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต
แล้วสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่ผิดจริงๆ
ถ้าน้องเขาเสียชีวิตไปแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ

ถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะทำยังไง
ถ้าอยู่ในภาวะแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าถูกยัดข้อหายัดยาเสพติดอะไรไปแล้ว
โอ้โหหมดอนาคตเลยนะ หรือเราไม่ได้ค้ายาจริงๆแต่อยู่ดีๆเอ้าค้นแล้วเจอยาบ้า
ยาเสพติดในห้องในที่พักของเราเราจะทำยังไงกว่าจะหลุดคดีเนี่ยโอ้โหมันจะสู้ยังไง
ทีมข่าวของเราตามจนเจอน้องแชมป์หรือว่านายธีรพลนะครับ เจ้าตัวเล่าว่าอย่างนี้ครับ
เขาเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปีสองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มหาสรคามนะ วันเกิดเหตุคือสิบเก้าธันวาคมประมาณห้าโมงเย็น
ตอนนั้นก็เลิกเรียนแล้วกลับมาจากกิจกรรมที่คณะเป็นกรรมการตัดสินกีฬา ก็กลับมาก็แยกย้ายกันกลับที่พักนะครับ
เสร็จจากงานกับเพื่อนๆ พอกลับมาถึงห้องก็เปิดประตูเข้าห้อง พบว่ามีตำรวจสามคนเรียกให้หยุด
ตอนที่กำลังเปิดประตูเข้าห้อง แล้วก็เข้ามาประชิดตัว พร้อมกับบอกว่าทำอะไรไว้อะรู้หมดแล้วนะ
รับมาซะดีๆ รวมทั้งข่มขู่ด้วยเสียงดังว่าอย่าร้อง ให้คุยกันดีๆ จังหวะนั้น แชมป์บอกว่า
คิดในใจแล้วว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ตัดสินใจร้องฮะ ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อให้คนช่วย
ทันใดนั้นตำรวจก็เข้าล็อกคอแล้วก็จับให้ลงกับพื้นนอนลงที่เตียงใส่กุญแจมือ
เอาเท้าเหยียบเข้าที่ใบหน้าจนแบบว่าหายใจแทบไม่ออกแล้วก็พยายามร้องขอให้ปล่อยแล้ว
แต่ว่าพอร้องขอให้ปล่อยตำรวจก็กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนต้องบอกว่าผมยอมแล้วครับ
ตำรวจถึงยอมปลดกุญแจมือแล้วก็ให้ลุกนั่งเพื่อคุยกัน หลังจากนั้นก็มีตำรวจอีกสามนายเข้ามาในห้อง
แล้วก็ค้นทั่วห้องเลย รวมแล้วเป็นหกนาย แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้น
แชมป์บอกว่าตำรวจก็เลยคุยกับเขาบอกว่าให้รับสารภาพซะว่าครอบครองยาบ้าสิบเม็ด
ขณะนั้นเขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากเพราะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เลยปฏิเสธปฏิเสธทุกวิถีทางยังไงก็ปฏิเสธ จนกระทั่งเจ้าของห้องพักเนี่ยเขามา
แล้วเขาก็มาช่วยมายืนยันว่าเด็กคนนี้ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตำรวจก็เลยยอมกลับไป
แต่กลับไปในลักษณะเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แชมป์ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาหวาดกลัวมาก ค่ะ
จิตใจกับความรู้สึกเนี่ยสูญเสียไปเลยทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีความฝันว่า
อยากจะทำงานรับราชการเป็นตำรวจแต่ตอนนี้เขากลับถูกตำรวจผู้รักษากฎหมายมาทำกับเขาแบบนี้
มันรู้สึกว่า เอาทำไมทำกับเราอย่างนี้มัน ไม่รู้ชีวิตว่าประวัติเราเลยเหรออย่างเงี้ยครับ เราไม่มีประวัติอย่างนั้นทำไมแบบผมคิดว่า ถ้าทำถึงขนาดนั้น ในความคิดของผมในตอนแรก ใช่ตำรวจจริงไหม ในตอนแรกที่วิ่งเข้ามาเลย ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใช่ตำรวจจริงไหมผมยิ่งกลัวเป็นแบบ เป็นแบบว่า ไม่ใช่แล้วเอาเราไปยัง
ไม่คิดแล้วครับเอาไปเราเอาไปทำที่อื่นไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง
ครับเพราะเราไม่ได้ทำผิดเราก็เลยมั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดแล้วมาทำกับเราอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องตอนนั้น
ก็อายุ ยี่สิบ ปีเรียนอยู่ ปีสองก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ค่ะ
ทางนายธิรพลกับครอบครัวก็เลยไปยื่นเรื่องร้องเรียนเอาไว้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แล้วก็แจ้งความกับตำรวจสพเมืองมหาสรคามด้วยเพื่อขอความเป็นธรรม
เพราะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะทางผู้ว่าก็รับเรื่องไว้พิจารณาแล้วนะครับ
ส่วนทางตำรวจ ที่ถูกกล่าวหาบอกว่าเนี่ยมายัดข้อหาเขาแล้วก็พอไม่มีอะไรก็กลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธนาคราชภูมิกับการสพเมืองมหาสรคามบอกว่า
ตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
โดยให้ตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่ม เขียนรายงานข้อเท็จจริงรายงานมาให้ทราบ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันจะสรุปผลได้
หากตำรวจผิดจริงต้องถูกลงโทษทางวินัยและอาญาอย่างแน่นอน
ส่วนทางผู้เสียหายตำรวจก็จะเยียวยาให้
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมหาสรคามบอกว่า
ตอนนี้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วและได้นัดนายธิรพลกับครอบครัว
ให้มาพูดคุยกันในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้

ใช่ค่ะถ้าเป็นตามข้อมูลที่ได้มาว่าตำรวจบอกว่าทำผิดคน
ขอโทษน้องด้วยอ้าวแต่น้องเขาเจ็บไปแล้วอะ
เขาโอ้โหโดนขนาดนั้นน่ะ ทำผิดคน
คือที่สำคัญก็คือพยายามจะพยายามพอหาไม่เจอ
พยายามจะให้เขารับสารภาพว่าค้ายาบ้าสิบเมตร
ใช่แล้วน้องเขาอยู่คนเดียวพยานอะไรก็ไม่มี
มีแต่ ตำรวจล้อมอย่างเงี้ยโอ้โหทำอะไรไม่ถูกสิ ถูก ต้อง
น่ากลัวมากนะ เออแต่ว่าถ้า อ่า ใช่ค่ะ อืม
เรามีสายรายงานมาจริงก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ชัดเลยนะ
ว่าสายรายงานมาว่าคนนี้มีพฤติกรรมต้องสงสัยแบบไหนอะไรยังไง
แล้วคุณเข้าไปไม่มีหมายค้นไม่มีอะไรเลย